ให้ดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อเช้าที่ไซส์งานก่อสร้าง
คือคนงานเขาไปขอเบิกตังค์จากนายจ้าง

พอไปถึงเนี่ยปรากฏว่าเขาจะควักตังค์จ่าย

แล้วเห็นเพื่อนควักแบงค์พันธุ์ซื้อของ
เขาก็เลยคิดว่าเองต้องเอาเงินค่าไปแน่

เอามีดไปแทงเพื่อนนี่เพื่อนเจ็บสาหัส
ผู้ชายคนนี้แหละค่ะคือคนที่แทงที่นั่งยองอยู่เนี่ย

ก็ใช้อาวุธมีดนี้แหละในการแทงเพื่อนนะ
แล้วเพื่อนที่ไม่เห็นตัวเพราะอะไรนำตัวส่งโรงพยาบาลไปแล้ว
เกิดขึ้นเมื่อเช้านะคะที่ไซต์งานก่อสร้าง
ที่อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยตำรวจก็ได้รับแจ้ง
เสร็จแล้วตำรวจไปถึงปั๊บเจอผู้ชายคนนี้
ใส่กางเกงขาสั้นอยู่ตัวเดียวสีส้มโอรสนี่แหละนะคะ
ก็ผู้ชายคนนี้คือนายวีระเศษลืออายุ สี่สิบห้า ปี
สภาพน่ะตำรวจบอกว่าเพิ่งส่างมาแน่เลย
เพื่อนคนงานอีกคนนึงไม่อยู่แล้วแหละ
เพราะอะไรเอาตัวส่งโรงพยาบาลด่านซ้ายไปแล้ว
ก็คือในบอสอายุยี่สิบห้าปี
นี่พอไปเจอตำรวจตำรวจก็อะใส่เสื้อให้ดี

วีระก็เล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อเช้าเนี่ย
คุณตำรวจผมมาไปเบิกตังค์จากนายจ้างมาพันหนึ่ง
ผมก็ชวนบอสจะไปซื้อซื้อของที่ตลาด
ทีนี้พอผมไปซื้อของผมจะควักตังค์มาจ่าย

แล้วบอสมันควักเงินพันหนึ่งออกมามาซื้อของ
ผมก็คิดว่าบอสมันคงจะขโมยตังค์ผมไปแน่เลย

ถึงที่ไซส์งานก่อสร้างไปเอามีด
เดินเข้าไปหาแล้วก่อเหตุแทงค่ะ อันเฒ่าแก่เพิ่นให้เนาะปุ๊บเนาะคือว่า เขาหัดบ่กล้าไปแตกสู้ก็ไปแตกแหมไปซื้อเหล้าซื้อหยังก็ได้ บ่กล้าแตกผมเลยมานะคุยไปแตก
ผมก็ว่าผมก็เลยไปซื้อนมหน้าแพงกันนะ แล้วแทงเขาไปกี่แผล กี่ครั้งที่เราแทงเขาอะ แทงเขาที่ไหน จำได้ครั้งหนึ่งครับ ช่วงประมาณนี้ครับ

ครับประมาณนี้แหละ ครับ อ่า

ทะเลาะกันเรื่องเงินนี่แหละก็เลยแทงเข้าไปที่ชายโครงขวา
นี่เพื่อนคนงานเนี่ยเขาเล่าให้ฟังนะบอกว่า

จู่วีระก็ถือมีดเดินเข้าไปไปฟันแขน
เอ้าแสดงว่าไม่ใช่แค่ชายโครงอย่างเดียวสิ
นี่คือคนเห็นเหตุการณ์เขาบอกว่าฟันแขนก่อน
แล้วก็แทงเข้าไปที่ชายโครงขวาสองครั้ง

คือจริงตอนแรกเขาฟันแขน
แล้วเขาพยายามจะฟันตามลำตัวคนเจ็บ
ฟันอีกเป็นสิบรอบเลยนะแต่ว่ามันไม่เข้า
ทีนี้พอฟันไม่เข้าก็เลยแทงเลยแทงไปสองที
โอ้ในในบอสนะนะตอนนั้นซุดลงกับพื้น
ตำรวจก็ต้องคุมตัวนายวีระไปสอบสวนแล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ

ไปทำร้ายเขาถูกดำเนินคดี ตามกฎหมายกันไปแล้วค่ะ ค่ะ